ส่วนครอบครัวนี้ค่ะคือคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตไป ลูกชายแปดขวบก็โกนศีรษะบวชหน้าไฟให้กับคุณพ่อแต่สิ่งที่คุณแม่เห็นก็คืออันนี้คุณแม่แอบเห็นนะลูกชายค่อยๆห่มผ้าให้กับรูปถ่าย ของคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มีการโพสต์คลิปนี้เอาไว้คนครับ ครับ ครับ ก็เลยไปให้กำลังใจครอบครัวนี้กันเยอะเลยค่ะ
นี่ค่ะโพสต์อยู่ใน ติ๊กต็อก นะคะครับ
ลูกชายคือสนิทกับคุณพ่อมาก

เพิ่งจะโกนศีรษะบดหน้าไฟให้กับคุณพ่อที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย

ถึงพ่อรักพ่อห่มผ้าให้กับรูปถ่ายของพ่อที่เสียชีวิต

ตัวคุณแม่เองก็ไปตอบคอมเมนต์เหมือน

มานใจมากน้ำตาไหลไม่หยุดเลย
ก็คือลูกเขาสนิทกับ

ทุกวันอะไรอย่างนี้ค่ะก่อนหน้าที่พ่อจะเสียชีวิต

แล้วก็มีข้อความว่ากลับมาอีกทีในวันที่ไม่มีเขาแล้ว

อันนี้เป็นการโพสต์ช่วงที่สามีเสียชีวิตใหม่

ข้อความบอกว่าเพราะความประมาทมักง่ายของ
โรงงานคุณมาพรากพ่อไปจากลูก

โรงงานเงียบกริบทั้งที่เกิด
อุบัติเหตุระหว่างทำงานความ

คุณพ่อเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร

คุณพ่อเสียชีวิตระหว่างการทำ

การช่วยเหลือเยียวยาแล้วหรือยัง

แต่คุณแม่ก็ตอบว่าตอนนี้
ก็ยังยังช็อกแล้ว